จากที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะต้องเข้าถึงให้มากที่สุดนะคะ
วันนี้เองก็มีการฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าหลังจากที่กรุงเทพมหานครบอกว่าคือรับลูกต่อจากนายกนั่นแหละ
บอกว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด
มันมีอยู่หน่วยหนึ่งนะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เกิดปัญหาขึ้น
ลักษณะไม่ใช่ปัญหาที่มันเป็นปัญหาของการเข้าใจผิดการสื่อสารที่บกพร่อง
แต่ต้องบอกว่าไอ้การสื่อสารที่บกพร่องอันนี้นี่เกิดดราม่าใหญ่
ดราม่าหนักที่คนทวงถามกันเยอะเลยนะคะตั้งแต่เช้าแล้ว
สถานการณ์วันนี้ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าสถิติผู้เสียชีวิตต่อวัน
วันนี้ทำนิวไฮนะคะเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยสามสิบสี่ศพด้วยกันค่ะ
ดูเรื่องของแนวทางการฉีดวัคซีนกันก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปนะคะ
ถึงเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยแล้วก็เรื่องของการให้ฉีดวัคซีนที่ห้างสรรพสินค้าด้วย
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับแนวทางการฉีดวัคซีน
คือจะเป็นการปูพรมเข็มแรกให้ประชาชนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ลดโอกาสติดเชื้อลดความรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิต
โดยจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เลยนะคะสามรูปแบบด้วยกัน
รูปแบบแรกคือนัดผ่านไลน์ หรือไม่ก็แอปพลิเคชันหมอพร้อม

รูปแบบที่สองนัดเป็นกลุ่มก้อนเช่นอาสาสมัครองค์กรภาครัฐแล้วก็เอกชน
รูปแบบที่สามก็คือปูพรมปูพรมในที่นี้ก็คือเอาง่ายค่ะ

จุดที่ไหนที่เขามีเปิดคุณก็แค่เดินเข้าไปเหมือนที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหม
แล้วก็ไปติดต่อบอกว่าจะมาฉีดวัคซีนแบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ

วัคซีนที่ถูกจัดมาในแต่ละวันมันหมดไป
แต่เราก็ต้องพยายามหาหาวิธีการในการบริหารจัดการนะครับ

ต้องไป ประชุมหารือกันในการตั้ง แนวทาง บริหารต่อไปนะครับ

เชื่อว่าหลายคนเห็นตัวเลขกันมาตั้งแต่ช่วงสายแล้วนะคะ
ตัวเลขไม่น่าประทับใจเลยจริงค่ะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย

แต่ยอดผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
เสียชีวิตสามสิบสี่ศพนะคะ
สถานการณ์ผู้ป่วยค่ะตอนนี้เนี่ยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
โรงพยาบาลสนาม เก้าพัน กว่ารายค่ะ
ผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ราย
ใส่ท่อช่วยหายใจสี่ร้อยหนึ่งราย
ตอนนี้ที่รักษาตัวอยู่เนี่ยมีประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะคะ
ถ้าสังเกตผู้ป่วยที่อาการหนักกับที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ
นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีก็ให้ความเห็นเรื่องนี้เอาไว้บอกว่า
การระบาดรอบนี้เนี่ยมันมีการติดเชื้อเพิ่มถึงสิบห้าเท่าค่ะ
มีคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจทั่วประเทศกว่าสี่ร้อยคน
ซึ่งสถิติเนี่ยดูแล้วพบว่าอัตราผู้เสียชีวิตเยอะถึงหนึ่งในสี่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นคุณหมอคาดการณ์เลยว่าจะมีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อีกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คน
เพราะฉะนั้นกาดตกไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงนะคะรวมถึงการไปฉีดวัคซีนต่างด้วยนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าเราเป็นกลุ่มที่ใช่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะอย่างที่นายกบอก
ขณะที่สถานการณ์โควิดในประเทศไทยที่เราจะต้องติดตามตลอด
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวเนื่องกับโควิดเช่นกันนะคะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มราศดรค่ะ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งนะคะ
ออกจากทันทะสถานหญิงกลางเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ล่าสุดเธอได้เปิดเผยข้อมูลเป็นการเปิดเผยข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะคะ
ช่วงประมาณสิบโมงกว่าที่ผ่านมา
บอกว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้า
และกำลังเข้ารักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ขอโทษทุกคนด้วยที่ได้มาสัมผัสหรือมาใกล้ชิด
เนื่องจากคิดว่าตัวเองไม่น่าจะติดเพราะไม่มีอาการ
เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
นอกจากนี้ยังได้ทวิตข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมวันก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ย
ทราบว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลางมากกว่า ห้าสิบ คน
คาดว่าตอนนี้ทั้งในทันทะสถานหญิงกลางและเรือนจำอื่น
คงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมหาศาลเพราะว่าอยู่กันอย่างแออัด
ดังนั้นขอให้ทั้งภาครัฐและกรมราชธรรมออกมาชี้แจงและเปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำ
ขอแบบตรงไปตรงมาคุณลุงบอกแบบนี้นะคะ
และเมื่อวานนี้เองค่ะรุ้งได้เดินทางไปที่บริเวณหน้าเรือนจำ
ช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เพื่อรอรับและให้กำลังใจนายพริษฐ์ชิวรักษ์หรือเพนกวิน
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นรุ้งเนี่ยอยู่หนึ่งในนั้นนะคะ และมีการใกล้ชิดกันเกิดขึ้นอะ
หน้าเรือนจำเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยกลายทำให้คนที่ไปร่วมงานเมื่อวานนี้นะคะกลาย
เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทันทีค่ะ ส่วนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะโดยมีการเปรียบเทียบว่า
ผมกำลังภาคมวยอยู่เลย ชื่อตอนก็คือนายกโดนยำนะคะ
นายชูวิทย์เนี่ยระบุตอนนึงเอาไว้บอกว่าแท้ที่จริงแล้วประชาชนน่ะ
ไม่ได้กลัววัคซีนแค่กลัวยี่ห้อที่จะเอามาฉีดให้เฉย
คนก็เลยเฝ้ารอวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ส่วนคนจนไม่มีสิทธิ์เลือก
ต้องขอฉีดของรัฐบาลที่เขาจัดให้อย่างเดียวแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำ
แทรกซึมไปถึงเรื่องวัคซีนยังไงก็ตามนะคะ
คุณชุวิตบอกว่าเอาเถอะมันเลือกไม่ได้แต่ฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดฉีดไปก่อน
แล้วก็ระบุเลยนะคะว่าปัญหาเรื่องวัคซีนเนี่ยนะมวยล้มต้มคนดูชัด
มวยล้มต้มคนดูแปลว่าอะไรนะ